ดูสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภาพรวมในประเทศไทยนะคะ

ได้ทราบว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อลดลงแต่ก็บอกว่าเล็กน้อยจริง

วันนี้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ รายเลยนะคะ
แบ่งเป็นติดเชื้อทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้า ราย
ติดเชื้อในเรือนจำหกร้อยห้าสิบห้าราย
ติดเชื้อสะสมตั้งแต่แพร่ระบาดมาตอนนี้ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายแล้วนะคะ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าศพ
เสียชีวิตสะสมรวม สามพันเก้าร้อยสามสิบ ศพค่ะ
คนที่รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว เจ็ดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ราย
ทีนี้พอดูตัวเลขสถานการณ์แล้วไปดูความคืบหน้า
การส่งมอบวัคซีนกันหน่อยนะคะ
จดหมายเปิดผนึกมาถึงชาวไทยค่ะ
ใจความสำคัญก็คือยืนยันว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถ
ผลิตและส่งมอบวัคซีนให้ได้โดยเร็วที่สุด
การว่าจะสามารถส่งวัคซีนให้ไทยได้โดยเฉลี่ย
ประมาณห้าล้านถึงหกล้านโดสต่อเดือนนะคะ
และจนถึงขณะนี้ส่งมอบไปแล้ว เก้า ล้านโดส
มีกำหนดส่งมอบอีก สองล้านสามแสนโดสในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
รวมเป็นยอดส่งมอบก็คือ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านโดสในถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะคะ
เพื่อจะส่งมอบวัคซีนเพิ่มเติมให้กับไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ดังนั้นวัคซีนที่ผลิตในไทยค่ะ ก็เลยมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งกับไทยเองและประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เราก็อ่วมอยู่หลายประเทศนะคะ
ขณะที่นายแพทย์รังสฤษดิ์กาญจนวนิชอาจารย์แพทย์โรคโรคหัวใจนะคะ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้โพสต์ข้อความตั้งคำถามผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า
เดิมวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคจากสหรัฐ หนึ่งล้านห้าแสนโดส จัดสรรโควต้าสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ห้าแสนโดส
ที่แรกสุดบอกว่า เจ็ดแสน โดสค่ะ
ต่อมาทราบว่าที่ประชุมจัดสรรเหลือ สองแสนโดส
ก็เลยอยากทราบว่าสามแสนโดสน่ะหายไปไหน
ถ้าไปถูกที่ถูกทางให้กับประชาชนที่เปราะบางในพื้นที่เสี่ยงสูงจะดีใจมาก

อันนี้นายแพทย์ รังสฤษเป็นคนบอกแล้วก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงไม่โอเหมือนกันนะคะ
ส่วนนายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เปิดเผยผลการศึกษาเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ฉีดวัคซีนสลับชนิดกันค่ะ
ซึ่งคุณหมอเขาเรียกว่าเป็นการให้วัคซีนลูกผสมจีนผสมฝรั่งเนี่ยนะคะ
วิจัยมีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับวัคซีนที่เรามีค่ะ
ก็พบว่าถ้าให้วัคซีนสลับกันโดย
ภูมิต้านทานเนี่ยจะสูงอยู่ที่เจ็ดร้อยหน่วยนะคะ
ถ้าให้วัคซีนเชื้อตายสองเข็มก่อน
อย่างที่ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเนี่ยจะได้อยู่เนี่ยนะคะ
พบว่าภูมิต้านทานเฉลี่ยสูงขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น หน่วยนะคะ
นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างการวิจัยความสามารถในการขัดขวางไวรัส
ในแต่ละสายพันธุ์รวมทั้งสายพันธุเดลต้าที่กำลังระบาดหนักเนี่ย
สายพันธุเดลต้าเนี่ยหลบหลีกระบบภูมิต้านทานได้
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้ระดับภูมิต้านทานที่สูงเพิ่มขึ้นอีก
กว่าจะมีวัคซีนที่ตรงกับสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่นะคะ
คุณหมอก็เลยย้ำว่าทางศูนย์มุ่งมั่นในการทำศึกษาวิจัย
เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับคนไทยนะคะ
อันนี้เป็นงานวิชาการเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง
และนโยบายใดทั้งสิ้นแน่นอนค่ะ
นี่แหละสำคัญคือเรามีวัคซีนตัวไหนในมือ
ต้องบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเอาไว้ก่อนนะคะ

นำเสนอออกมาเป็นระยะจะทำให้เรา
ซึ่งเป็นผู้ที่รอรับวัคซีนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่มีอันตราย
สองก็เป็นเรื่องของภูมิที่จะสูงขึ้น
เพราะว่าเดลต้าหนักมากจริงตอนนี้นะคะ